มาดูความคืบหน้านะคะกรณีเจ๊หญิงค่ะนางสาวจิตภัทรเชิดชูพงษ์เจริญ
อายุสี่สิบสามปีที่ถูกยิงเสียชีวิตในคาแคร์นะคะ
แต่ปรากฏว่าก็มีการเปิดเป็นบ่อนการพนันด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ที่เล่าไปก็คือจับผู้ก่อเหตุได้สี่คน
แล้วผู้ก่อเหตุก็บอกว่าถูกว่าจ้างเป็นเงินหนึ่งล้านบาท
ทีนี้ก็ต้องขยายผลต่อว่าแล้วคนจ้างคือใคร
ล่าสุดวันนี้นะคะกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราธานี
ชาวอำเภอพุนพินจากการสอบสวนนายสมหมายปฏิเสธ
ในบอมรับสารภาพว่าในบอมกับในเอ็มเป็นเพื่อนรักกัน
ทำงานรับจ้างขับรถบรรทุกส่งสินค้า

ได้รับการติดต่อให้รับงาน พาไปเจอในเบ็ดแล้วก็คุยกันเรื่องการเตรียมงานสิบวันก่อนก่อเหตุค่ะ ตัวในบอมบอกว่าในบอมมีหน้า
หนีปืนที่ใช้จุดสามแปดและสิบเอ็ดมมนะคะ ในเบ็ดเป็นผู้จัดหามาให้หลังเกิดเหตุก็กลับไปทำงานขนส่งสินค้ากันตามปกติ
ย้อนกลับไปเอารถจักรยานยนต์ที่บ้านญาติ
ทีนี้ค่ะได้รับเงินค่าจ้างในส่วนของในบอมกับในเอ็มบอกว่าได้คนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
นายสมหมายค่ะที่บอกว่าเป็นผู้จ้างวานเนี่ยนะคะแต่เขาปฏิเสธเนี่ยนะคะ
เขาเคยเปิดบ่อนที่ตำบลศรีวิชัยอำเภอพุนพินสุราธานีเคยมีเรื่องกับเจ๊หญิง
ต้องย้ายไปอยู่จังหวัดตรังแล้วก็ไปแต่งงานเหมือนกับแต่งกับคนมีอิทธิพลในพื้นที่อะไรแบบนี้ค่ะ
สองสามสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุนายสมหมายอ้างว่าเจ๊หญิงได้จ้างยูทูบเบอร์รายหนึ่งไปสดในบ่อนที่จังหวัดตรัง
ตำรวจก็เลยไปจับและปิดบ่อน
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากคนวงในในวงการการพนันคนหนึ่งอะนะคะ
บอกว่านายสมหมายเป็นคนใจกว้างไม่ชอบมีเรื่องกับใครเป็นเจ้ามือบ่อนในพื้นที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ตัวเองอยู่ที่จังหวัดตรังวันไหนเจ้ามือได้เงินก็จะโอนให้นายสมหมายวันไหนเจ้ามือเสียเงินนายสมหมายก็โอนเงินคืนให้
ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีที่ในบอมเอารถกระบะไปจอดเพื่อเปลี่ยนรถจักรยานยนต์แล้วนำไปใช้ก่อเหตุนะคะ
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา ช่วงประมาณสักสองทุ่มกว่าๆหกมิถุนายนภาพนี้นะคะ
เป็นวันเกิดเหตุนะคะ ในบอมขับกระบะสีขาวไปจอดไว้บ้านญาติแล้วก็วางแผนกับผู้ต้องหารายอื่นๆที่ห้าง
ทุ่มยี่สิบ ในบอมเปลี่ยนเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะคะ แล้วออกจากบ้านญาติไปบ่อนของเจ๊หญิง
สองทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีหลังก่อเหตุยิงเจ๊หญิงเสร็จ
ในเอ็มกับในบอมขี่รถที่ใช้ก่อเหตุไปจอดบ้านญาติ
เปลี่ยนเอารถกระบะสีขาวขับออกไปเพื่อหลบหนี
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ว่า
มันเป็นลักษณะของการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
เป็นขบวนการแบ่งหน้าที่กันทำ
เจ้าของบ้านที่ในบอมเอารถไปจอดนะคะบอกกับทีมข่าวว่า
เขามีศักดิ์เป็นพ่อตาของในบอมยืนยันว่าไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องจริงก็ในบอมแค่มาใช้พื้นที่จอดรถแค่นั้นเอง
นางแตงอายุเจ็ดสิบพี่สาวของนายสมหมายบอกตกใจมากเลย
ที่รู้ว่าน้องชายตกเป็นผู้ต้องหาจ้างวานฆ่าเจ๊หญิง
คือเป็นพี่น้องกันมาน้องไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงเลยนะคะ
ไม่รู้ด้วยว่าน้องเป็นเจ้ามือบ่อน น้องมีครอบครัวอยู่ที่สงขลาและตรัง

ว่าไม่น่าจะใช้หรือว่าใช้ก็แม่ยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ตั้งแต่อายุเท่านี้แล้ว

ถึงขั้นปันนี้แม่ก็ยังไม่เข้าใจว่าจะ จริงหรือไม่
แม่ก็ยังไม่เข้าใจถ้าไม่ได้ถามมันนะ
ด้านแม่ของเจ๊หญิงผู้ตายค่ะนางยุภา
บอกว่าต้องมีคนบงการเบื้องหลังอีก
ไม่เชื่อว่านายสมหมายจะเป็นคนจ้างวานฆ่าเพียงคนเดียวนะคะ
เพราะเงินหนึ่งล้านบาทที่เป็นเงินจ้างวานเนี่ย

นายสมหมายทำบ่อนกับลูกสาวมาสองสามปีไม่เคยทะเลาะกัน
ลูกสาวไม่เคยไปจ้างฆ่าในสมหมาย
ไม่เคยไปจ้างยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ไปไลฟ์สดในบ่อนของนายสมหมาย
ตอนนี้ที่บ้านก็อยู่กันอย่างหวาดระแวง
ก็ยืนยันว่าจะสู้คดีกันให้ถึงที่สุด ไม่เชื่อว่าคือมีสมหมายคน
เดียวแม่ไม่เชื่อคุณแม่ไม่เชื่อ ก็แม่รู้จักเขาเนี่ยเขาไม่ใช่คนมีตังค์นะเงินล้านมันหายากแม่ว่าแม่ว่านะ แม่ว่า ค่ะรู้จักกัน ทำไมถึงไม่เชื่อ รู้จักกัน ความความรู้จักทำให้เราไม่เชื่อ ค่ะไม่เชื่อ ไม่เชื่อจริงๆไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไว้ใจใครไม่ได้อะลูกเพราะเรายังไม่รู้อะเรายังไม่รู้อะ เราสงสัยแต่เราก็ยังไม่ไม่ไม่แน่ชัดอะ
ว่าที่จับมาเนี่ยเขาจับมาเนี่ยเราก็รู้เขารับสารภาพแล้ว
แต่เหมือนว่ามันยังมีอีกอะลูกมันยังมีอีก

ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าผู้ต้องหาสี่คนที่ถูกจับได้ก่อนเนี่ยนะคะ
ที่เป็นกลุ่มแก๊งที่ลงมือค่ะ
เขารับสารภาพหมดเลยแล้วก็ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แต่นายสมหมายที่ตกเป็นผู้ต้องหาผู้จ้างวานนะคะ

ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือการตรวจสอบเรื่องของเงินเงินจ้างวันหนึ่งล้านบาทนะคะ
เส้นทางการเงินหนึ่งล้านเนี่ยมาจากใครบ้างมีใครร่วมลงขันในการจ้างวานอีกบ้างไหม